วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ณ เมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสค่ะ
วนารามหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าวันนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์รักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลณพระที่นั่งทรงธรรม
วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเสร็จสิ้น
พลเอกสุรยุทธ์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญโกศศพ
พลเอกเปรมไปในการพระราชทานเพลิงยังเมนวัดเทพศิรินทราวาส
โดยเคลื่อนจากพระที่นั่งทรงธรรมไปขึ้นตั้งบนราชรถ
มีทหารสัมภาวุธเป็นผู้ควบคุมราชรถ
และทหารม้ารวม เจ็ดสิบเก้า นายเป็นทหารกองเกียรติยศ
เคลื่อนขบวนโกรธศพจากวัดเบญจมบพิตร
ไปยังเมนวัดเทพศิรินทราวาสระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
โดยเลี้ยวเข้าถนนศรีอยุธยาผ่านถนนราชดำเนินนอก
ถึงสะพานมัฆวาน เลี้ยวเข้าถนนกรุงเกษม
และใช้เส้นทางตรงไปจนถึงหน้าโรงเรียนวัดเทพศิรินทราวาส
ก่อนเลี้ยวเข้าถนนหลวงไปยังเมนวัดเทพศิรินทร์
ทางประตูด้านใต้ แล้วจึงตั้งขบวนอิสริยยศ
เชิญโกศแห่เวียนแห่เวียนเมนและเชิญโกศขึ้นตั้งบนจิตกาธานบนเมน
สำหรับช่วงท้ายขบวนมีบุคคลในครอบครัวและญาติสนิท
เดินร่วมในขบวน ซึ่งตลอดทางมีตำรวจอำนวยความสะดวก
และปิดถนนเป็นระยะตลอดเส้นที่ขบวนเคลื่อนผ่าน
รวมถึงประชาชนยืนไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
และยังนึกถึงคุณอุปการคุณงามความดีที่พลเอกเปรมได้สร้างไว้ ก็จะบอกให้ท่านไป สู่อะไรอะ สวนสวรรค์ไปอย่างมีความสุขอะค่ะจะเห็นท่านเป็นอะไรอะ เป็นคนดีเป็นคนอะไรทุกอย่างที่
ก็เห็นว่าท่านเป็นองค์ที่แบบซื่อสัตว์ด้วยคุณงามคุณธรรมอะไรกับท่านท่านก็จะมีคิดว่าพร้อมเนอะ
ก็เลยคิดถึงตรงนั้นมากกว่าค่ะ
จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง
ถึงวัดเทพศิรินทราวาสพระราชทานเพลิงศพพลเอกเปรม